มันตื้นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ชี้ไปโน่นเลยผมก็รู้ครับ ไม่ได้
มีขี้ข้างที่มีผมต้องการเป็นเพื่อ
ครับ ไม่ได้นะครับ ใช้เวลานิดนึง

ไม่ได้